คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ

เงินเก็บที่แม่กับป้าทำงานหาเช้ากินค่ำ
เก็บอยู่ในบัญชีประมาณแสนกว่าบาท
ลูกขโมยไปถามว่าลูกเอาไปไหน
ลูกเนี่ยถูกหลอกค่ะคุณผู้ชมให้ลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน
แล้วเงินตรงนี้มันศูนย์ไปหมดเลย
และเด็กที่ถูกหลอกอายุเท่าไหร่เองคุณ

เองถูกหลอกให้ลงทุนในออนไลน์
ใช่ค่ะนี่ต้องฟังข่าวนี้ให้จบนะ
จะได้ไม่มีใครตกเป็นเหยื่อพวกแก๊งแบบนี้อีก
นี่เมื่อคืนนี้ค่ะครอบครัวผู้เสียหาย
แม่ก็คือคุณแม่ประพัดศรแย้มบุญชูอายุสามสิบหกปี
แล้วก็คุณป้าคุณป้าด้าแย้มบุญชูอายุสี่สิบเอ็ดปี
รวมถึงตัวน้องลูกชายวัยสิบหกปีเนี่ยนะคะ
ก็เข้าแจ้งความที่สพเขาหินซ้อนที่ฉะเชิงเศร้า
คุณแม่เนี่ยร้องห่มร้องไห้บอกกับคุณตำรวจนะ
บอกว่าเนี่ยลูกฉันเนี่ยน้องเอเนี่ยโดนแก๊งมิจฉาชีพหลอก
ให้ลูกฉันลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะได้ค่าตอบแทนเป็นเงิน
ลูกก็เลยเชื่อไงตอนแรกนะลูกเขาลองโอนไปก่อน

ได้เงินกลับมาทั้งเงินต้นแล้วก็ค่าตอบแทนค่ะ
ลูกก็ไม่เคยบอกแม่เลยนะไม่ได้บอกแม่เลยนะ

ทีนี้หลังจากที่น้องลองโอนตังไปแล้วได้ค่าตอบแทนมาดี
น้องก็เลยโอ้มันได้จริงด้วย
ฝั่งแก๊งมิจฉาชีพนั้นก็ชวนอีก

เพราะว่าค่าตอบแทนมันจะได้มากขึ้นด้วย
น้องก็ลงเงินไปเยอะเลยคุณผู้ชม
ปรากฏว่าอ้าวไหนบอกว่าจะได้ค่าตอบแทนมากขึ้นไม่ได้กลับมาทั้งเงินที่ลง
มาจากไหน ฟังให้ดีๆนะเพราะ ว่าผู้เป็นป้าเนี่ยเล่าให้ฟังว่าน้องเนี่ยเอาเงินมาจากไหนจากหลักร้อยหลักพันที่ลงทุนไปกลายเป็นหลักหมื่น อืม ค่ะ

เงินที่น้องเอามาเนี่ยน้องเอามาจากแม่แล้วก็ป้านี่แหละ
แต่ประเด็นเรื่องนี้มันอยู่ที่ตรงที่ว่า
มิจฉาชีพมันก็พยายามหลอกนะ
ตอนที่ไม่ได้เงินตอนแรกบอกน้องอีกด้วยนะว่า

จะต้องโอนเงินมาเพิ่มก่อนจะได้เงินก้อนเดิมคืน

อะขโมยเงินแม่มาแล้วขโมยเงินป้ามาแล้ว
น้องเลยตัดสินใจจะไปขอยืมเงินน้า
ไปขอยืมเงินนะไปขอยืมเงินญาติรวมอีกแสนนึง
ทีนี้ล่ะค่ะน้าสาวก็เลยเอกใจไงว่าเอลูก
ทำไมเอถึงจะเอาตังค์เยอะขนาดนี้
ถึงมารู้ว่าอ๋อที่มายืมเงินน้า
เพื่อที่จะเอาไปลงทุนและให้ได้เงินก้อนเดิมของแม่กับของป้ามา
คุณคิดดูสิเอาเงินในบัญชีของแม่นะแปดหมื่นบาท

แล้วก็มีเงินเก็บน้องอีกนิดหน่อยไม่ถึงหมื่นรวมแล้วค่ะ
คือหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเอาไปลงทุนนะคะ
โดยที่ลักษณะเหมือนขโมยแหละ

เพราะว่าแม่กับป้าไม่รู้เลยว่าเงินหายไป
จังหวะตอนที่แม่ป้าแล้วก็น้องอยู่ที่สถานีตำรวจนะ
กำลังเล่าเรื่องราวให้ตำรวจฟังกำลังแจ้งความ
คุณผู้ชมเชื่อไหมมิจฉาชีพมันโทรมาจังหวะนั้นพอดีเลย

โอ้เนี่ยเห็นไหมโทรเข้ามาพอดีเลยค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะหวานล้อมให้น้องโอนตังมาลงทุนอีก

ปิดไว้ก่อนเปิดฟังไว้หน่อยแล้วก็อัดไว้เป็นหลักฐานหน่อย
ใช่ค่ะซึ่งเอาจริงนะญาติญาติเขาก็บอกว่า
ไม่อยากเชื่อเลยว่าหลานชายน้องเอจะทำแบบนี้
ตอนนี้ทั้งแม่ทั้งป้าเองก็ใจจะแบบอื้อหือ
คือหมดแรงอ่อนแรงเลยเพราะว่า
เงินทั้งหมดเป็นเงินที่เก็บมาทั้งชีวิต
ทำงานแบบหาเช้ากินค่ำแล้วอยู่ดีมาหมดเกลี้ยงไป
เพราะว่าลูกโดนหลอกให้ไปลงทุนแบบนี้

แล้วก็ไปยืมของ เงินก้อนนี้แปดหมื่นของแม่เขาอะคือเป็นเงินของพ่อ ของตาเขาที่เพิ่งเสียทิ้งไว้ให้แม่เขา
ทิ้งไว้ให้ลูกทำทุน
แล้วลูกจะทำบ้าน
ทีนี้ลูกชายมาเอาไปอย่างนี้ก็คือไม่เหลืออะไรแล้ว
เท่ากับแม่เขาหมดเลยหมดตัวเลย

ที่คนที่รู้เรื่องก็คือ น้ำตาคลอกันทุกคน
โอ้โหนี่แหละผู้เป็นป้านะป้าก็บอกโอ้โห
แม่ของหลานก็หมดเนื้อหมดตัวไป
บาทที่ได้รับเงินมาเพราะว่านี่
พ่อของแม่หลานเพิ่งจะตายไป
ได้เงินมา แปดหมื่น บาทกะจะไปทำบ้านซ่อมบ้านทีนี้
โอ้โห ถูกเอาไปหมดอะ
แล้วไม่รู้จะเอาคืนจากใครเพราะมิจฉาชีพมันเอาไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยต้องถามคุณตำรวจไง
ถามพันตำรวจโทสงบโคตรโยรองผู้กำกับที่สพเขาหินซ้อน
คุณตำรวจหลังจากนี้จะเอายังไงต่อคะ
ตำรวจบอกว่าก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนหลักฐานอะไรต่าง
คลิปเสียงที่อัดไว้ก็ต้องเอามาประกอบสำนวนด้วย
เดี๋ยวจะต้องตามลากแก๊งมิจฉาชีพนี้ให้ได้เลยนะคะ
นี่คุณผู้ชมบอกว่าไปเอาคืนมาให้ได้นะคะ
เนี่ยจับตัวให้ได้ด้วยค่ะ
จะได้ไม่ต้องไปหลอกใครอีกนะครับ คุณผู้ชมฮะมา ค่ะ